คุณผู้ชมครับเป้าหมายแลนด์สไลด์ทั้งแผ่นดินของเพื่อไทย
เขายังคงเดินหน้าต่อไปล่าสุดก็มีการระดมสรรพกำลังบุคลากร
กลับมาเสริมทัพเพื่อให้เป้าหมายนี้ประสบความสำเร็จนะครับ
โพลหลายโพลก็เหมือนจะเทไปฝั่งนี้เหมือนกัน
แต่ว่าทางรวมไทยสร้างชาติของพลเอกประยุทธ์ก็ดูมั่นอกมั่นใจว่ามีโอกาสได้สสไม่น้อยกว่าพรรคอื่นอย่างแน่นอนเขาว่ากันว่าเป็นแชมป์ว่ายากแล้วแต่ว่าการรักษาแชมป์นั้นยากกว่านะครับ
ตามพร้อมกันในเจาะสนามการเมืองวันนี้ครับ ถ้ามันไม่ปฏิวัติก็คงไม่ย้ายหรอกครับ นั่นคือคำตอบที่อยู่ในใจของชายที่ชื่อสุชาติตันเจริญหัวหน้ากลุ่มบ้านริมน้ำถึงสาเหตุที่ทำไมก่อนหน้านี้ถึงต้องทิ้งบ้านเดิมหนีไปอยู่บ้านใหม่ แล้วการกลับ
มาบ้านเดิมครั้งนี้ก็เป็นเพราะเสียงเรียกร้องของประชาชน เนื่องจาก แปด ปีที่ผ่านมาประชาชนรับรู้แล้วว่า นโยบายต่างๆที่พรรคแกนนำรัฐบาลบอกไว้ตอนหาเสียงนั้น
เป็นสัญญาที่ว่างเปล่า
ถูกแล้วครับ เผอิญ ได้ลูกบังเกิดเกล้ามันบังคับมาด้วย
ซึ่งการกลับมานอกจากได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่นจากพลพรรคเพื่อไทยแล้ว
นายสุชาติยังเป็นจิ๊กซออีกหนึ่งชิ้นสำคัญ
เพราะฐานเสียงในภาคกลางและภาคตะวันออกนั้นมีอยู่ไม่ใช่น้อย
ถึงเวลานี้พักเพื่อไทยเหลือจิ๊กซออีกตัวเดียว
คือการเปิดรายชื่อว่าที่แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีคนที่สามในต้นสัปดาห์หน้า
แต่จะได้ผลมากน้อยแค่ไหนต้องรอดูผลการตัดสินใจของประชาชน
ในวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมที่จะถึงนี้
ขณะที่คู่แข่งสำคัญอย่างรวมไทยสร้างชาติ
ยังเชื่อมั่นในกระแสความนิยมของลุงตู่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
แม้โผล่เกือบทุกสำนักจะระบุว่า
ยังตามหลังพักเพื่อไทยและก้าวไกลอยู่หลายช่วงตัว
แต่สำหรับโพลความมั่นคงที่ทำโดยกอมรมนและสันติบาล
ยังสรุปว่ากระแสของพักและลุงตู่ดีวันดีคืน
ในจำนวนนั้นแบ่งเป็นสอสอบัญชีรายชื่อ สิบห้า ที่นั่งระบบเขต ห้าสิบถึงหกสิบ ที่นั่ง
โดยเฉพาะภาคใต้จะได้สอสอเป็นก่อเป็นกรรมอย่างน้อย ยี่สิบห้า ที่นั่ง
พรรคพลังประชามรัฐจึงไม่ใช่คู่ต่อสู้
มีเพียงพรรคภูมิใจไทยเท่านั้นที่อาจจะได้สสใกล้เคียงกัน แต่ไม่ว่าพรรครวมไทยสร้างชาติจะมั่นใจมากแค่ไหน เข็มขัดแชมป์ที่คาดอยู่
มีความเสี่ยงที่จะถูกเปลี่ยนมือสูง
เนื่องจากเส้นทางนี้การเป็นแชมป์นั้นไม่ยาก
แต่การรักษาแชมป์นั้นยากกว่า
ข่าวไทยมรัฐทีวีรายงาน